โอ้ จะไปภูทับเบิกค่ะคุณผู้ชมรถติดสุดลูกหูลูกตาขนาดเนี้ยค่ะ
ออกมายืดเส้นยืดสายสูดอากาศบริสุทธิ์กันดีกว่านะคะ อรุณสวัสดิ์ค่ะ
รู้ก่อนร้อนหนาวมารายงานสภาพอากาศให้ทราบก่อนที่จะออกไปทำงานออกไปท่องเที่ยวกันแล้วนะคะ
ช่วงหยุดยาวแบบนี้สภาพอากาศหลายพื้นที่โดยส่วนใหญ่แล้วค่อนข้างที่จะลมแผ่วนะคะ
แล้วก็อากาศร้อนค่ะแต่ขณะที่ภาคใต้เองฝนตก
ส่วนยอดดอยยอดภูสูงนั้นก็มีลมเย็นลมหนาวมาให้รู้สึกสดชื่น
จะเป็นลักษณะลมแผ่วเบาทำให้ภาพรวมแล้วเนี่ยนะคะไม่ได้หนาวมากลมไม่ได้แรงมาก
แต่ขณะที่ภาคใต้ค่ะพื้นที่ตรงนี้ล่ะค่ะจะมีผลกระทบเรื่องของฝนตกคลื่นสูงมากยิ่งขึ้นนะคะ
โดยวันนี้ค่ะจะมีโอกาสเกิดฝนมากกว่าเมื่อวานนี้หน่อยค่ะ
ส่วนเรื่องของอุณหภูมิความร้อนแล้วเช้าแบบนี้อากาศก็ดูอุ่นสบายดี
แต่ถ้าหากว่าสายไปแล้วเที่ยงไปแล้วบ่ายไปแล้วโดยเฉพาะช่วงบ่ายสองบ่ายสาม
ประเทศไทยเนี่ยสะสมความร้อนบ้านเราร้อนขึ้นเนี่ยนะคะ
สังเกตจากโมเดลนี้ก็จะขึ้นเป็นสีส้มสีแดงเลย
แบบนี้ก็อาจจะต้องระมัดระวังหน่อยสำหรับใครที่ทำงานกลางแดดหรือว่าไปท่องเที่ยวในช่วงของกลางวัน
พกร่มไว้หน่อยก็จะดีด้วยเหมือนกันนะคะ
ส่วนเรื่องของเวลาที่ฝนจะตกเป็นช่วงไหนบ้างดูจากโมเดลนี้นะคะ
สังเกตดูแล้วค่ะว่าพื้นที่ที่จะมีฝนตกหนักก็คือบริเวณภาคใต้ตอนล่างนะคะ
ถ้าเริ่มมีสีเหลืองมานิดหน่อยนี่แล้วก็ถือว่าฝนปริมาณค่อนข้างหนักพอสมควร
ส่วนวันนี้ฝนมีโอกาสตกกระจายขึ้นไปทางภาคใต้ตอนบนนะคะ
ชุมพรประจวบคีรีขันก็มีโอกาสเกิดฝนแต่หนักมากหน่อยก็คือภาคใต้ตอนล่าง

และสำหรับในช่วงระยะเวลานี้นะคะอ่าวไทยรูปตัวกอไก่เนี่ยค่ะ
ก็คือแถบเพชรบุรีกรุงเทพมหานครชนบุรีจะมีโอกาสน้ำทะเลหนุนสูงนะคะ
ก็อาจจะทำให้บริเวณบางนาสมุทรปราการหรือว่าชนบุรีบางพื้นที่มีน้ำหนุนขึ้นมาได้ยังไง
ก็เพิ่มความระมัดระวังในการสัญจรกันด้วยค่ะส่วนการคาดการณ์สภาพอากาศประจำวันศุกร์ที่ยี่สิบพฤศจิกายนนี้นะคะ
ภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางอากาศเย็นมีหมอกในตอนเช้านะคะ
ส่วนยอดดอยยอดภูอุณหภูมิเนี่ยลดต่ำลงไปบางพื้นที่อุณหภูมิเลขหลักเดียวกันแล้วนะคะ
และถ้าหากว่าเป็นช่วงของวันที่ยี่สิบสามถึงยี่สิบแปดพฤศจิกายนเนี่ย
อาจจะเกิดน้ำค้างแข็งได้ในหลายพื้นที่ที่อยู่พื้นที่สูงสูง
เพราะฉะนั้นเตรียมการรับมือกันเอาไว้แต่ในช่วงวันนี้และสุดสัปดาห์นะคะ
ภาคตะวันออกภาคใต้ทั้งฝั่งอ่าวไทยและฝั่งอันดามันมีโอกาสเกิดฝนประมาณร้อยละ สี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่
ฝนตกหนักหน่อยคือภาคใต้ตอนล่างคลื่นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตร
บริเวณที่มีฝนฟ้าขนองก็จะมีโอกาสคลื่นสูงหน่อย
ชาวเรือเดินเรือได้แต่ว่าเรือเล็กก็เพิ่มความระมัดระวังนะคะ
สำหรับกรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีเมฆเป็นบางส่วนนะคะ
มีหมอกบางในตอนเช้าอุณหภูมิก็สบายค่ะ ยี่สิบห้าถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส
แต่ว่าช่วงกลางวันนี้ก็อาจจะร้อนหน่อย
โดยเฉพาะพื้นที่ในเมืองที่มีตึกมีถนนหนทางมีคอนกรีตก็อาจจะทำให้อุณหภูมิความร้อนเพิ่มมากขึ้น
ส่วนใครเดินทางไปท่องเที่ยวที่ภูทับเบิกหรือไปที่ไหนก็ตามค่ะ
ดูแลรักษาสุขภาพร่างกายให้อบอุ่นแล้วก็ขับรถสัญจรให้ปลอดภัยนะคะ
ตอนนี้พูดเยอะคอแห้งมีคนมาขายโอเลี้ยงพอดีเดี๋ยวไปซื้อก่อนแล้วเจอกันนะคะสวัสดีค่ะ
น้องๆไหนถ่ายอะไร
ไปทางซ้ายแล้วก็ตี มองไปทางขวาแล้วก็ติด